วันนี้สารอนุญาตได้ปล่อยตัวชั่วคราวนายสรยุทธสุทัศนจินดาพิธีกรรายการข่าวชื่อดังนะครับ
หลังจากที่อายการนำตัวส่งฟ้องคดีที่ร่วมกับพวกปลอมและทำลายเอกสารใบคิวโฆษณา
ส่งผลให้อสมทเสียหายกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท โดยตีวงเงินประกัน สามแสน บาทครับ
ภายหลังจากอายการมีความเห็นสมควรสั่งฟ้องนายสรยุทธสุทัศนจินดาอดีตพิธีกรรายการข่าวชื่อดัง
บริษัทไร้ส้มจำกัดนางสาวมณฑาธีรเดชเจ้าหน้าที่บริษัทไร้ส้มและนางพิชชาภาเอี่ยมสะอาด
อดีตพนักงานจัดทำคิวโฆษณาของบริษัทอสมทจำกัดมหาชน
ในข้อหาร่วมกันปลอมและใช้เอกสารปลอมทำให้ผู้อื่นเสียหายและทำลายเอกสารของผู้อื่น
กรณีบริษัทไร้ส้มทำสัญญาจัดรายการคุยคุยข่าวกับอสมท และได้ปลอมใบคิวโฆษณา เพื่อฉ้อโกงค่าโฆษณา
ส่งผลให้อสมทเสียหายกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
เรือโทสมนึกเสียงก้องโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดระบุนะครับว่าคดีนี้มีพยานหลักฐานเพียงพอสั่งฟ้องนายสรยุทธ์กับพวกในข้อหา สาม ข้อหา
แต่มีความเห็นไม่สั่งฟ้องข้อหาร่วมกันช่อกงเนื่องจากผู้ต้องหาได้ร้องขอความเป็นธรรมซึ่งรับฟังได้
เนื่องจากพยานหลักฐานไม่เพียงพอ ภายหลังอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องศาลพิจารณาแล้ว อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยทั้งหมด
โดยตีราคาประกันคนละ สามแสนบาท
และนัดสอบคำให้การพร้อมตรวจพยานหลักฐาน
ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมในเวลา เก้า นาฬิกาครับ